คือแบบว่าความแซ่บความคันก็กลับมาอะไรอย่างนี้ค่ะ

รงอะไรอย่างเงี้ย เซ็กซี่มากมากเลยค่ะ
ก็คือจริงแล้วเนี่ย

เพลงก็มีเลยเพราะว่าคือเราต้องบอกเลยว่าคำว่าเอ่อ
หยาบหรือเปล่าจริงแล้วมันมีหลายอารมณ์ไงพี่
ที่แบบว่าเฮ้ยบางทีเราอยู่กับเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบหืมอีดอกอะไรอย่างเงี้ยคือเราเล่นกันอะไรเงี้ยมันก็มี moment นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ด้วยแนวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลัวไหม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
จ๊ะเป็นคนหาเพลงนี้มา แล้วก็ดนตรีก็เป็นคนให้เปลี่ยนดนตรี ตอนแรกไม่ใช่ดนตรีนี้ แล้วก็สไตล์การร้อง แล้วก็ชุด อะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วก็ท่าเต้นท่าเต้นจริง ๆ แล้วเนี่ยครูเก่งอยู่แล้ว เก่งมากๆ แล้วก็จริง ๆ แล้วท่ายากกว่านี้ แต่จ๊ะเต้นไม่ได้จ๊ะก็เลยบอกให้เปลี่ยน ใช่ เปลี่ยนแบบเอาท่าแบบ feel feel อะไรอย่างเงี้ยเป็น feel แรงๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แซ่บมากชุดแซ่บมากๆ คือแบบว่า

ไม่ว่าหนูจะออกเพลงไหนมาหนูไม่เคยคิดจะสร้างกระแสเลย
สักเรื่องเดียวตอนที่หนูคบกับพี่เขา

คนก็บอกหนูสร้างกระแสจริงแล้วหนูก็คือครบ

ในวันนี้หนูไม่ได้คือถามว่าพี่เขามีคุยไหม
มีส่งไลน์มามีส่งไลน์มานะคะ

แต่ความสัมพันธ์เราไม่ได้แบบเหมือนเมื่อก่อน

เราเจอกันบ่อยมากบ่อยมาก
จนแบบเราก็วางแผนไปว่า
เราก็เหมือนแบบออกตัวแรงอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คนแบบเข้าใจผิดคิดว่าเราเป็นการแบบโปรโมทเองเพื่อสร้างกระแสกับเพราะว่า มีการปิดตัวอะไรอย่างเงี้ย จ
จริงแล้วเนี่ยจ๊ะเนี่ยคือหลาย

บอกเลยว่าจ๊ะเป็นศิลปินคนนึงที่จ๊ะไม่เคยสร้างกระแส

จ๊ะบอกไปแล้วว่าจะไม่ให้สัมภาษณ์เรื่องความรัก
อย่างวันนี้จ๊ะก็พูดนะพี่ถามพี่อาได้เลย
จ๊ะบอกว่าหนูไม่ขอสัมภาษณ์เรื่องความรักได้ไหม

ใช่ไหมมันไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างกระแสหรืออะไรอย่างนี้
คือด้วยชุดด้วยเพลงหนูว่าถ้ามันจะดัง

มันมีสิทธิ์ไหมคะ
สิทธิ์ไหมก็มันเป็นเรื่องของอนาคตนะพี่

คือหลายคนมองว่าในคอมเมนต์ก็มีแบบว่า

เป็นเพราะอายุ
ไม่ค่ะ
ก็ตอบค่ะตอบสติ๊กเกอร์อะไรอย่างนี้

ด้วยความที่เราเด็กด้วยอะ
บางทีความเอาแต่ใจหรือความ
อารมณ์ของเราบางทีเราเหนื่อยงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็

มันมีปัญหาหลายอย่างที่หนูก็ไม่สามารถพูดออกไปได้

ใช่คือพี่แจ๊คดีมาก
คือเขาก็ให้กำลังใจหนูตลอดนะพี่
แล้วก็คือแบบ ก็อยาก
กลับมาคืนดีเหรออะไรอย่างเงี้ย

แล้วต่อไปหนูดีหนูก็กลายเป็นคนโกหก

หนูจะดีหรือหนูไม่ดีอะไรอย่างนี้
รักค่ะ อย่างตอนแรกที่เราบอกว่าเราออกตัวแรงเรารู้สึกว่ามีอะไรผิดพลาด

หนูอยากได้เข็มขัดไอ้แบบกุชชี่อย่างนี้

หนูก็ดูไอจีทุกวันหนูก็ส่งไอจีไปให้ให้เขาอะ

เขาก็ไปแอบซื้อมาให้แล้วก็ให้เมสเซ็นเจอร์มาส่งให้หนูเนี่ย

แล้วเขารู้เขาก็แอบซื้อมาให้

ได้ยังไง
หนูไม่ขอพูดได้ไหม

ก่อนอื่นเลยนะคะหนูจะบอกว่า
หนูไม่ได้สร้างกระแสอย่างแรกเลยนะคะ ซึ่งคนใกล้ชิดหนูหรือว่า
แฟนคลับสนิทกับหนูก็รู้ว่ามันคือเรื่องอะไร
แฟนคลับหนูทุกคนรู้ที่สนิทกับหนู
เพราะฉะนั้นหนูและหนูก็ไม่เคยคิดที่หนูจะสร้างกระแสเลย
ตอนแรกเพลงจะไม่ได้ออกเดือนนี้ด้วยนะพี่
คือตอนแรกไม่มีแพลนออกเพลงด้วยซ้ำไม่มีเลยนะคะ
ไม่เคยคิดจะสร้างกระแสเลยแล้วหนูว่าออกตัวแรงไปขนาดนั้น
ว่าหนูจะแต่งงานอย่างเงี้ยหนูเป็นผู้หญิงนะ
พูดว่าหนูจะแต่งงานแล้วพอวันหนึ่งมีปัญหาอย่างเงี้ย
หนูก็ไม่ได้แต่งงาน หนูก็ไม่ได้ไปเดินเดินคู่ไปด้วยกันอย่างเงี้ย
ไม่มีคู่ไหนที่แบบอยากจะเป็นอย่างนี้พี่
ด้วยความหนูเด็กแล้วพี่เขาโตพี่ก็ตามใจหนูมาก
ตามใจแบบจนหนูรู้สึกว่าในชีวิตหนูที่ผ่านมา
พี่แจ๊คดีสุดแหละ

อย่างดีสุดแล้วก็ที่เรา

เขาด้วย

หยุดใช่ อ่าเมฆขึ้นมา โอเค โดก่อนเลย
หนึ่งสองสะบัดสามสี่มองห้า
หกเจ็ดแปดไปต่อหนึ่งสามแล้วเดี๋ยวจะต่อมา
ตักกิน ดูเล็ก เออ
เอาพี่แค่นี้
แม่บิน
เออใช่อะเดี๋ยวนะคะ ห้าหก เจ็ดแปด
อ่าใช่เอาใหม่แม่ ค่ะอ่าชี้เลยห้าแต่จ่ายชี้ ปึ๊บ ขอเป็นบุญ
ตรงที่เป็น D ออกอะนะ ลองคลิกมานิดตาม ใช่ตามตามห้า
แต่ละจีนของกันเนี่ยต้องออกมานิดนึงแต่ว่า
สะโพกยังคงที่เหมือนเดิมใช่พี่ว่าจ๊ะมีสะโพกเหมือนเหมือนเหมือนอะไร
ถ่ายเอามือขวาเลยลูก ทีทีพี่นะมันต้องยกห้าเจ็ดห้าเก้า
ต้องเหมือนท่าน
ลองปัดออกรอบ จริงๆก็ลง
ก็ แอน ตรงนี้นะ แอน ค้างค่ะ ค้างเฮ้ยโบโบของของ
ไอ้สมมุตินะ พี่บัวป่ะ

มือขวา
สโมกอีกสโมกอีกแห้ง นี่เหรอ พอพอ
พอสี่ สามสอง action
เยอะๆ
เลยนะทำแอบมาคุยในครั้งไม่เกรงคงเกรงใจกันหน่อยเลยนะ
อีกทีหนึ่งพี่
พี่แม็กอยากให้แบบรับจากตู่เสร็จแล้ว
Action cut cut ผมไม่ดีผมไม่ดีเอาใหม่ อะ เอาผม ล่างหมด
พร้อม สอง action
อ๋อ
แค่มาคุยเล่นใคร ไม่ต้องเกรงใจกันหน่อยนะ
ดีค่ะ ผ่าน
เออ นี่มองหน้าคุณแม่บ้าง อ่ามองหน้า
ลูกมา ค่อยๆดีบนบทสิลูก ไปมาลง
นี่
คุณแม่มาแล้ว แม่มาแล้วค่ะลูกๆตามแม่มา เออมองหน้าลูกนิดนึง
เออไปจ้าดีนะเหนือเหนือลูกนะเหนือเหนือ
แม่จับขาด้วยสิคะ ดีง